ซื้อหุ้นจากคาซิโนบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับ
แล้วก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ส่วนเรื่องของธุรกรรมในการซื้อขายหุ้นนั้น
สิ้นสุดประมาณไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ

เปิดเผยว่าได้รับแจ้งข้อมูลจากกลุ่มคาซิโน

รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสาม กับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หุ้นนะครับ
ก็เป็น สี่ร้อย กว่า สี่ร้อย กว่าหุ้น

แล้วก็อีกเจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หุ้น
คิดเป็นหุ้นจำนวนร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก ของหุ้นที่ออกมาแล้วทั้งหมด
ของบริษัทนะครับกว่า สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านหุ้นนั่นเองนะครับ
ราคาต่อหุ้นเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสองบาทแปดสิบแปด สตางค์
คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท
หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการซื้อขายในครั้งนี้

แผนการลดหนี้มูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการขายหุ้นธุรกิจค้าปลีกในอเมริกาใต้
มูลค่ากว่า หกหมื่นหกพัน ล้านบาท
ไฮเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่หมายเลขสองของไทย

รูปแบบของสาขานั้นมีไฮเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า สาขา
แล้วก็ร้านขายยาเพรียว หนึ่งร้อยสี่สิบหก สาขาครับ
เป็นของนายเจริญสิริวัฒนภักดี ประธานบริษัทสุรามหาราชและไทยเบเวอเรจนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย